พิธีที่หน้าโรงศพเป็นครั้งสุดท้ายรวมถึงน้องชายคนสนิทก็
อย่างที่คุณทัศนัยบอกไปว่ามีการเปิดคลิป

แล้วก็ รักโอนาน รักโอนานๆแล้วก็ รักให้เต็มหัวใจเลยนะครับ
อุดหนุนด้วย โอ้ก็จะรักทุกค้าทุกท่านนะครับ

แล้วก็เป่าเค้กอย่างเรียบง่ายที่บ้านที่เชียงใหม่

โดยคลิปนี้ค่ะคุณเออนุวัฒน์บุษยพงพักดี
น้องชายคนสนิทของคุณโอเนี่ยเป็นคนเอามาลงไว้แล้วก็บอกว่า
ขอขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมาไว้อะไรให้กับพี่โอ
ในฐานะตัวแทนทางญาติพี่โอได้จัดทำเสื้อเป็นของที่ระลึก
จำหน่ายในราคาตัวละสองร้อยบาทเพื่อนำรายได้ช่วยเหลือครอบครัวของพี่โอ
ส่วนวันนี้ก็เป็นวันสวดพระอภิษฐรรมคืนสุดท้ายแล้ว
ซึ่งก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณโอนะคะ
นอกจากนี้จะมีการถวายอาหารเพลพระสงฆ์เก้ารูป
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณโอเนื่องในวันคล้ายวันเกิดที่อายุย่างเข้า ห้าสิบ ปีด้วย
ส่วนช่วงค่ำก็มีพิธีสวดอภิษฐรรมคืนสุดท้ายตามปกติ
ก่อนที่วันพรุ่งนี้ช่วงเช้าจะทำพิธีบรรจุแล้วก็ย้ายคุณโอไปไว้ที่วัดพระนอนขอนตาล
หรือชื่อทางการก็คือวัดลัทธิวันในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คุณนีโนเมธานีบุรณสิริก็บอกถึงยอดบริจาคที่บรรดาแฟนคลับ
และคนคุ้นเคยกับคุณโอบริจาคเงินมาช่วยเหลือเรื่องการจัดงานศพ

โดยบอกว่าตอนนี้ยอดบริจาคเข้ามากว่า หนึ่ง ล้านบาทแล้ว
ซึ่งหลังจากปิดศพแล้วก็จะมีการเปิดบัญชีวัด
ให้คนที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคได้ต่อไปอีก
โดยเงินบริจาคที่ได้รับนอกจากช่วยงานศพแล้ว
บางส่วนจะถูกแบ่งไปสร้างโรงพยาบาลผู้ป่วยโรคมะเร็งภาคเหนือให้กับวัดด้วยค่ะ